มาดูคลิปที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียกันหน่อยนะครับ
พูดด้วยว่าด้วยเรื่องของการถอยรถ

ที่บอกว่ายากสำหรับบางคนเพราะปรากฏเป็นคลิปขึ้นมานะคะ
เกิดขึ้นที่ลานจอดรถในศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจ
รถยนต์คันหนึ่งถอยจอดพยายามจะถอยจอด
แต่ใช้วิธีเอารถของตัวเองไปดันรถที่ขวางอยู่
ใช้คำว่าดันนะเพราะเขายืนยันแบบนั้น
เขาบอกเขาไม่ได้ชนนะเขาบอกเขาใช้วิธีนี้
เพราะเขาอยากดันให้รถคันอื่นหลีกทางเข้าไป

ถ้าพี่ทิศเป้อยู่ตรงนี้ก็บอกอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ เอออย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอทำไมถึงพูดแบบนี้เดี๋ยวไปดูคลิปกันนะคะ อุ้ยมันไม่ได้นะคะ คุณมาดูเขาจอดรถดิ อุ้ยมีการอุ้ย คุณดันรถเขาว่า อ๋อก็ผมดันนะครับผมดันผมตั้งใจดัน ตั้งใจดัน เอ้าไม่ทำแบบนี้ โอ้ตั้งใจ อุ้ยมันไม่ได้นะคะ ตอบเต็มปากเลยผมตั้งใจดัน

ทำไมไม่ลงมาเข็นรถคนอื่นเขาล่ะ

แล้วถ้ามีใครทำกับรถของคุณเช่นนี้บ้างล่ะ

คือเสียงผู้หญิงนี่เป็นเสียงคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะคะ
เขาขับรถผ่านช่วงนี้พอดี

กำลังถอยเข้าถอยออก

แต่มันมีรถขวางอยู่ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง
สรุปแล้วเขาใช้รถของตัวเอง
ดันรถที่ขวางที่จอดเขาอยู่เนี่ย
เสียหายไปทั้งหมดสามคันนะคะ
ซึ่งเธอคนที่ถ่ายคลิปเนี่ย

แต่การถอยดันให้รถที่จอดอยู่ชนกันถึงสามคัน
เพื่อเอาที่จอดรถให้กับตัวเอง
เห็นแก่ตัวแบบนี้สังคมอยู่ยาก

เพื่อให้รถสามคันที่เสียหายได้เห็นว่า
เกิดอะไรขึ้นกับรถคุณ
เหตุการณ์นี้ย้ำนะคะเกิดขึ้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ใครที่เห็นคลิปแล้ว

วันนั้นฉันไปแล้วรถฉันบุบนิด

ดูได้รู้เลยผู้ก่อเหตุเป็นใครนะฮะ